กลับมาติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
เริ่มต้นกันด้วยความคืบหน้าเป็นคดีที่ทั้งเศร้าสะเทือนใจแล้วก็โหดเยี่ยมเหลือเกิน
ตอนนี้จับได้แล้วนะครับผู้ชายที่ฆ่าแม่แท้ของตัวเองแล้วทิ้งศพไว้กลางทุ่งนาที่จังหวัดชายภูมินะฮะ
ก่อเหตุเอาไว้ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มกราคมแล้วก็หลบหนีไป
นะครับนี่ฮะ ผู้ชายคนนี้นะครับนายทรงกรดหรือว่านายโจ้วัยสามสิบปี
ถูกตำรวจจับได้แล้วนะครับข้อหาฆ่าบุพการีนะฮะ
หลังจากติดตามไล่ล่าตัวอยู่หลายวันชาวบ้านก็หวาดกลัวกันไปหมด
เพราะว่าก่อคดีเอาไว้โหดเยี่ยมเหลือเกินนะครับ
นี่ฮะ อีกจอนึงเนี่ย นี่คือภาพของแม่ของในโจ้นะครับ
นางอรพินวัยห้าสิบสองปีวันนั้นมีคนไปเจอศพอยู่กลางทุ่งนา
ในพื้นที่ตะบลหนองคูอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชายภูมิ
เมื่อยี่สิบเก้ามกราคมนะฮะนายทรงกรดถูกจับได้นะครับ
เมื่อเช้าตำรวจไปคุมตัวได้ที่บ้านหนองสองห้องตำบลนางาม
อำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่น ค่ะ จากชัยภูมิเนี่ยไปอยู่นู่นเลยขอนแก่นเลยนะครับ
จับได้พร้อมกับจักรยานยนต์คันนี้ครับ
ยามาฮ่าสปาร์คสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
แล้วก็มีมีดพกติดตัวอยู่เล่มหนึ่ง
มีเงินสดนะฮะนายทรงกรดหรือนายโจ้ผู้ต้องหาเนี่ย
มีเงินสดติดตัวอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
นี่ฮะตำรวจก็คุมตัวไปสอบสวนที่พื้นที่นะครับ
ที่สพมันจคีรีที่ขอนแก่นก่อนนะฮะ
เดี๋ยวต้องส่งต่อไปที่ชายภูมิที่พื้นที่นะครับ
โจ้นี่ตอนที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวมาเนี่ย

สีหน้าท่าทางนี้ดูนิ่งเฉยเรียบเฉยมากนะฮะ
ตำรวจปูพรมค้นหาอยู่นะฮะตั้งแต่ยี่สิบเก้ามกราคม
รวมแล้วก็หก หกวันได้ สุดท้ายจับได้แล้วนะครับ
พลตำรวจโทยันยงเวทโอสดผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่นะฮะ
มาสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยตัวเองนะครับ
แล้วก็แถลงเรื่องของคดีของนายโจ้นะครับ
จากการสอบสวนในโจ้ผู้ต้องหาเนี่ยให้การอ้างว่า
สาเหตุที่ฆ่าแม่ตัวเองเพราะไปขอเงินแม่สองร้อยบาท
ขอถึงสองครั้งแต่แม่ไม่ให้ก็เลยโมโห
บีบคอแม่จนแม่ตายคามือ
นี่ฮะคำสารภาพของนายโจ้นะครับ
หลังก่อเหตุในโจ้บอกว่าได้หนีหนีแบบหนีข้ามจังหวัดเลยนะครับ
จากพื้นที่เกิดเหตุที่บ้านเนี่ย
คือตำบลหนองคูอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชายภูมิ
หนีไปกบดานอยู่ที่อำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นก่อน
แล้วก็ไปอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสรคาม
นี่ฮะหลังจากนั้นไปต่ออีก
หนีตำรวจไปอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกรสิน ค่ะ
แล้วก็หลอกตำรวจวนกลับมาที่อำเภอมันจาคิรีจังหวัดขอนแก่น
หนีไปหนีมาแบบนี้หกวันนะฮะ
มีจักรยานยนต์คันหนึ่งแล้วก็มีเงินสดติดตัวอยู่ด้วย

รวมระยะทางเนี่ยสองร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับ

ลักจักรยานยนต์ของชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ
ที่ไปมีจักรยานยนต์ขี่หนีเนี่ย

ท่านผู้ชมครับ เรา ไล่เรียงพฤติกรรมของนายทรงกรด
หรือว่าในโจ้วัยสามสิบปีนะครับ
หลังจากที่ก่อเหตุบีบคอแม่
เสียชีวิตแล้วก็ทิ้งศพแม่ไว้กลางทุ่งนาเนี่ย
อ้างว่าขอเงินสองร้อยบาทสองครั้งแล้วแม่ไม่ให้นะฮะ
นายโจ้นะครับ ได้ไปขโมยจักรยานยนต์ของชาวบ้านมาด้วยนะครับ
ขี่เข้าไปในพื้นที่พระยืนจังหวัดขอนแก่น
แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายนายทองใสม่วงกลางวัยหกสิบเจ็ดปี
ที่เขานอนอยู่ที่ทุ่งนาจนบาดเจ็บแล้วเอาจักรยานยนต์ของเขาไป ค่ะ
ซึ่งเป็นจักรยานยนต์ของนายสนทยาศรีผ่องใสอายุหกสิบสามปี
เขาอยู่ที่บ้านหนองฮีอำเภอเมืองขอนแก่น
ขี่หนีไปถึงอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสรคาม ไปจอดทิ้งเอาไว้
แล้วไปลักอีกคันนึงคุณเขียนมาสอนท่านผู้ชมคือกะว่าจะได้เปลี่ยนตบตาเจ้าหน้าที่ไปเรื่อย

แล้วเขามีเงินสดอยู่ติดรถอยู่หนึ่งหมื่นสองพันบาท
ก็เลยขี่หลบหนีไปถึงอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกรสิน
แอบไปนอนอยู่ที่กระท่อม ในพื้นที่นาของชาวบ้าน
ของชาวบ้านที่หนองสองห้อง ชาวบ้านเขาเห็น ผิดปกติแล้วนายคนนี้

ถึงรู้ว่าอ้าวนี่คือนายทรงกรดหรือนายโจ้นี่ผู้ต้องหาฆ่าแม่ตัวเองนะครับ
หนีมาจากที่บ้านแท่นจังหวัดชายภูมินะฮะก็เลยควบคุมตัวมานะครับ
ข้อหาที่สารอนุมัติหมายจับเอาไว้ก็คือฆ่าบุพการีนะครับ
ส่วนตัวนายโจ้รับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
นายทองใสชาวบ้านที่ถูกนายโจ้ทำร้ายร่างกายนะครับที่เมืองพระยืน
วันนี้เขากับภรรยาก็เดินทางมาชี้ตัวในโจ้นะครับ
เสื้อฟ้านี่คือผู้ที่ถูกนายโจ้ทำร้ายนะครับก็มากับภรรยานะฮะ
เพื่อมาชี้ตัวผู้ต้องหาคดีก็เลยมีสองที่เลยนะทั้งที่บ้านตัวเอง
ไปฆ่าแม่แล้วก็ลายทางที่ไปขโมยจักรยานยนต์เขาไปทำร้ายเขา
นี่ฮะ ลุงเนี่ยมาชี้ตัวนะครับ ลุงทองใสนะฮะ บอกว่าด้วยความที่
นี่คือบาดแผลของลุงเห็นไหมถูกนายโจ้ทำร้ายร่างกาย
เป็นแผลตามตัวหลายแผล ตอนนั้นนายโจ้ ต้องการจะมาชิงทรัพย์
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นคือสามสิบ มกราคมหนึ่งวันหลังจ ด้วยความ ที่
ที่ในโจ้เนี่ยบีบคอแม่ตัวเองเสียชีวิตนะฮะ
ประมาณตีสี่ลุงออกไปนอนอยู่ที่กระท่อมที่นานะฮะ
กับภรรยาเพื่อไปเฝ้าเครื่องสูบน้ำในโจ้ขี่จักรยานยนต์มานะฮะ
ผ่านไปผ่านมาอยู่สามรอบหลังจากนั้นก็หยุดแล้วเดินเข้ามาหา
ถามว่าแถวนี้มีคนขายไข่เป็ดขายไข่เต่าไหมอืม
ลุงก็บอกไม่มีหรอกนะแต่อยู่ดีฮะ
ลุงทองใสบอกในโจ้เนี่ยปรีเข้ามาหานะครับ
ทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บภรรยาของลุงก็ตะโกนนะฮะ
ตะโกนเสียงดังบอกนี่เห็นปืนแล้วเห็นปืนแล้ว
เดี๋ยวจะเอาปืนมายิงนะแต่ความจริงเป็นเพียงอุบายของภรรยา
ค่ะนะฮะเพราะว่าจริงแล้วไม่มีปืนนะ
พอนายโจ้ได้ยินว่าเออมีปืนมีปืนก็เลยรีบวิ่งหนีไป
นะส่วนลุงทองใสกับภรรยาก็เลยไปแจ้งความนะครับ
ภรรยาของลุงทองใสอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับวันนั้น
บอกว่าพอตะโกนขอความช่วยเหลือเนี่ยไม่มีใครมาช่วย
ก็เลยคิดขึ้นมาออกอุบายนะฮะให้คนร้ายกลัว
บอกว่ามีปืนมีปืนเจอปืนแล้วเจอปืนแล้วเดี๋ยวเอาปืนไปยิง
ไม่คิดว่าผู้ต้องหาเนี่ยพอได้ยินคำว่าปืนเนี่ย
จะวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วขนาดนั้น
หมายถึงว่าคุณตาเนี่ยกับคุณยายนอนอยู่ที่นา

อันนี้หน้าตีสี่ครึ่งแล้วที่เขาบ้านแล้ว
รอบสุดท้ายเนี่ยเราไปน่ะ
ก็พอดีก็ไปรักของเพิ่นพุ่นล่ะ

ขอบคุณหลายๆแหละครับ เจ้านาย เจ้านาย

รอบสมัยนี้บ่คือเก่าแล้ว
ไปไสก็บ่รอดดอกผู้ใดสิอยากซัวก็ซัวบ่ได้ดอก

เจริญ เออเจริญเจริญโลด

กับตำรวจ ค่ะเรามีบาดแผลอะไรไหมคะพ่อ?

แขนมันนั่น นี่คือบาดแผลจากการถูกทำร้ายใช่ไหมคะ ทำไม
มีผู้มาซอยเนาะอันที่เป็นน้ำเป็นยังสีตาปืนเจ้าอยู่ใส่ตา
ฉันทั้งห้องทั้งไห้ห้องกวมโคกกับว่ามีผู้ใดยินเขานอน
ก็อยู่รอรอกันก็มีหลายอยู่แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าได้ยิน

เอาปืนฉันก็วางสิล่ะ สรุปว่ามีปืนจริงไหมแล้วเข้าหรือเป็นอุบายของเราใน อุบายจ้ะ
อุบายคู่คนร้ายซื่อๆจ้ะ
มีหยังมีมีดพัตโต้ดวงเดียวจ้ะไปนอนทงแต่จนว่าหัวงอกวันนี้แหละจ้ะ

หลังจากที่ควบคุมตัวได้นะครับ
ทุกผู้ชมครับนายโจ้ที่ก่อเหตุไว้ที่ชายภูมิเนี่ย
ทางสพบ้านแท่นก็ประสานมายังที่มันจากคีรีที่ขอนแก่นนะฮะ
ทรัพย์จักรยานยนต์เขาเนี่ยนะฮะก็รับไปดำเนินคดีต่อนะครับ
เพราะว่าคนร้ายเนี่ยก่อเหตุเอาไว้หลายที่เหลือเกินนะทำร้ายเขาขโมยรถจักรยานยนต์เขา
นะครับ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่บอกว่าจากการตรวจสอบประวัตินะครับ
นายทรงกรดหรือนายโจ้เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ก่อคดีฆ่าเพื่อนของตัวเองมาแล้วที่จังหวัดนครสวรรค์นะฮะ
สารตัดสินจำคุกเก้าปีสี่เดือนพ้นโทษออกมาคือมีนาคมปีหกสาม
อืมนี่ยังไม่ถึงปีเลย พอออกมาก็ไปรับจ้างนะ นั่นน่ะสิคะ
ทำงานรับจ้างทั่วไปนะแล้วก็มีการเสพยาบ้าด้วยนะฮะ
ดื่มเหล้าด้วย อาการทางจิตจะมีหรือเปล่าเดี๋ยวต้องให้แพทย์เนี่ย
วินิจฉัยอย่างละเอียดก่อนนะครับแต่จากการพูดคุยตำรวจบอกว่าผู้ต้องหาก็ยังให้การได้ตามปกติ
ค่ะ เบื้องต้นแจ้งข้อหานะครับคือฆ่าบุพการีโดยเจตนานะครับ
มีทำร้ายร่างกายผู้อื่นด้วยลักทรัพย์ด้วยนะครับเดี๋ยวต้องส่งต่อไปที่สพบ้านแท่นนะฮะ
ที่ชายภูมิในคดีฆ่าแม่ตัวเองนะฮะ โอ้โหนี่นะคะคือตอนเกิดเหตุเนี่ย
มีญาติของผู้ก่อเหตุก็บอกว่าในโจ้ก็ชอบเมาอะแหละครับ
แล้วก็บอกกับญาติว่าอยากได้รถจักรยานยนต์ ญาติก็บอกว่างั้นก็ทำงานสิ อืม
ไม่ยอมทำงานไปฆ่าแม่จะขอเงินแม่นี่ค่ะอันนี้คือการทำแผนนะคะ
ตำรวจสพบ้านแท่นค่ะนำตัวในโจ้มาทำแผนที่จุดเกิดเหตุ
คือกลางทุ่งนาบ้านหนองเม็กอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชายภูมิ
ญาติญาติก็มารอดูการทำแผนกันเยอะเลยนะคะ ตำรวจนำไปชี้จุดที่ขี่รถจักรยานยนต์
พาแม่มาที่จุดเกิดเหตุ หลังจากนั้นเนี่ยในโจ้ก็เดินลงมา
แล้วรับสารภาพว่าจุดนี้แหละ ขอเงินแม่ สองร้อยบาท
แต่แม่ไม่ให้ก็เลยโมโหแม่ทำร้ายแม่
โจ้บอกว่าเริ่มจากการบีบคอแม่ก่อนครับ
บีบคอแม่จนแม่ล้มค่ะ พอแม่ล้มลงไปแบบนี้นะคะ
ในโจ้เอาเท้ากระทืบคอแม่นี่เขาทำแผนเขาก็ทำท่าให้ดู
กระทืบไปที่คอแม่ห้าครั้งโอ้โหแม่แน่นิ่งไปเลยค่ะ
พอแม่แน่นิ่งไปปุ๊บ โอ้โหรื้อค้นตัวแม่ต่อ
ในตัวแม่มีเงินมีอะไรไหมเจอเงินสองพันเจอมือถือเครื่องหนึ่ง
เอาไปเลยนะคะครับแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
จนสุดท้ายก็โดนจับเนี่ยค่ะ
ขอเงินสักสองร้อยหน่อย เราไม่ให้เราก็หันหน้าไปผมเลย แล้วแม่ก็ล้ม ครับ แล้วผม
จับไว้ ลงทีนี้ลงลง ลงเลย เราลุกขึ้นอยู่ เราลุกขึ้นแล้วก็เหยียบผมล้มแล้วผมเลย ใช้ขา ใช้ขาถีบถีบเหยียบที่คอ
ทำท่าผิดทำท่าผิดทำท่าเฉย ถ่ายรูปกระทืบกระทืบที่คอนี่กี่ครั้ง ห้าครั้ง ทำท่ากระทืบที่คอห้าครั้งอ่าทำท่ากระทืบ ทำท่าเฉยๆนะเว้ย ห้าครั้งนะ ค้างไว้ค้างไว้ แล้วทำไงต่อ ทำไงต่อ แล้วทำไง บีบคอ กระทืบท้องไหม บีบคออะ เอาบีบคอ
บีบบีบคอไว้ ไม่ได้บีบเลยกระทืบ
เราได้เอาเสื้อไปหนุนหัวแม่ไว้ไหม ไม่ครับ อะแล้วทำไมมันหลุดเองเหรอ?

โจ้รู้เองใช่ไหมรู้สึกผิดไหมที่ทำกับแม่แบบนี้
นี่นะคะคือพฤติการการก่อเหตุของในโจ้นะคะ
ทีนี้ค่ะพ่อของในโจ้ค่ะ
นายบุญเต็มอายุหกสิบสองปี
พ่อบอกว่าถ้าจะถามว่าให้อภัยลูกชายไหม
พ่อก็ขอใช้คำว่าอโหสิกรรมต่อกันน่าจะดีกว่า
ตั้งแต่เริ่มต้นเกิดเหตุเนี่ยนะคะพ่อก็นึกตลอดว่า
ลูกไม่น่าหนีเลยควรจะมอบตัวนะ
เพราะก็กลัวว่าจะถูกเจ้าหน้าที่วิสามัน
พอรู้ว่าลูกชายโดนจับพ่อโล่งเลยนะคะ
พ่อบอกว่าก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยให้ตำรวจ
ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายไปเลย

ผมเองก็หวังอย่างเดียวคือ

พูดถึงแม่ก็คนละพบแล้วไม่รู้จะ

เราโกรธเคืองลูกชายไหมที่ทำแบบนี้ครับ

ให้อภัย
เราเป็นแม่แม่คงจะให้อภัยลูกหรือว่า

ก็คิดสงสารลูกอยู่นะ

อีกอย่างก็ดูแม่นะ

จะดีจะชั่วหรือยังไงก็

แต่เขาทำผิดก็ต้อง ไปตามกฎหมายนะครับ

วิเชียนอายุหกสิบปีก็บอกว่าต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่นะคะที่จับตัวในโจ้ได้
เพราะหลังจากเกิดเหตุเนี่ยค่ะชาวบ้านเขากลัวกันมากไม่กล้าออกไปทำสวนทำไร่
ถ้าออกไปเนี่ยพลบค่ำคือรีบกลับกันหมดเลยอะค่ะ ที่แรกก็บาดระแวงอยู่แล้วว่ากล้ามาวันให้วันนาหมดแล้วกันประมาณพอสองสามคนก็ได้ ตื่นอยู่แล้วไปบ้านก็ประมาณสามโมงนี่ก็เริ่มกลับแล้ว ต้องเป็นกลุ่ม เออ อืม อ๋อต้อง
ต้องออกมาเป็นกลุ่มตอนนี้ยังจับบ่ได้อะ เออ
คิดว่ายังอยู่ในพื้นที่อยู่ ในพื้นที่อยู่
แต่ตอนนี้เขาเป็นยังไงความรู้สึก ความรู้สึกก็ดีแล้วครับ
จับได้แล้วนั่นวะ เขาที่ว่าระแวงบันไดก็ปากกว่า ครับ
เขาย่านเพิ่นอยู่เนาะ ย่านอยู่แล้วเขาเขากล้าขาคนเขาบ่กล้าขาคนเนาะ
นี่นะคะ ตำรวจก็คุมตัวในโจ้กลับไปสอบปากคำเพิ่มนะคะ ครับ
ที่สพบ้านแท่นนะคะแจ้งข้อหาฆ่าบุพการี
แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อนะคะ ครับ
นี่มีภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะฮะ นี่ค่ะ
ที่ตำรวจเขาแกะรอยได้เนี่ย ใช่ค่ะตำรวจบอกว่าไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่า คนร้ายใช้ในการหลบหนีนะคะครับ
แล้วก็นำมาปฏิปต่อกันนำมาซึ่งการจับตัวในโจ้ในครั้งนี้นะคะ
ก็ขี่จักรยานยนต์หนีไปเรื่อย จากจังหวัดนั้นไปจังหวัดนี้ ใช่ค่ะ
เปลี่ยนรถไปขโมยรถเขาไปเรื่อยสุดท้ายก็ถูกจับจนได้ ครับ ถูกต้องค่ะ